เรื่องของคนคลั่งยายังไม่หมดนะคะ
วันนี้เนี่ยมีลุงคนนึงคลั่งยา
คลั่งถึงขั้นเผารถกระบะของตัวเอง

จิตเวชแต่หลังๆเนี่ยไม่ยอมกินยาแต่เสพยาบ้าต่อเนื่องนะคะก็เลยยิ่งอาการหนัก สองวันก่อนหน้านี้เมายาจนคลั่งเอามีดแทงขาภรรยาตัวเองแต่ญาติญาติก็ไม่เอาเรื่องอะไรจนกระทั่งเมื่อคืนค่ะเมายาแล้วเอาปืนแก๊ปยิงขึ้นฟ้าควงมีดควงขวานไม่ยอมให้ใครเข้าไปยุ่งเขาก็กลัวกันค่ะก็เลยต้องแจ้งตำรวจมาจัดการแต่เนี่ยค่ะก็มาแล้วก็ก่อเหตุนะคะเผารถเผาบ้านของตัวเอง ก็ควบคุมตัวไว้ได้แล้วค่ะ